ก็ไปยื่นเอกสารนะครับอุทธรณ์เกี่ยวกับเรื่องกรณีที่พวกเขาเนี่ย
ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ
กรณีนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
มีมติเอกฉันตามแนวทางในการจัดสรรโคต้า
ที่ให้สิทธิ์กับทีมในฤดูการ สองพัน
แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แบบ หนึ่งบวกหนึ่ง นะครับ

เพิ่งจะมีการมาทำกระบวนการในการจัดสรรตรงนี้นะครับ
เข้ายื่นเอกสารขออุทธรณ์กรณีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย
กับตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอล

ทั้งสองทีมไม่ต้องการให้ไปถึงขั้นของการขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีการหาทางออกในเรื่องนี้

มติของสภากรรมการเป็นมติทางกฎหมาย
ที่เป็นลักษณะการตัดสิทธิ์จึงยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอน
หลังจากนี้ครับทางสมาคมมีหน้าที่ต้องพิจารณาภายในสามสิบวัน
หากไม่เห็นด้วยก็จะต้องยื่นให้ผู้มีอำนาจในการอุทธรณ์พิจารณาต่อไป
และหวังว่าเรื่องนี้จะยุติลงด้วยดีครับ
ริหารที่ที่โปร่งใสและมีธรรมาภิบาล แล้วก็ บริหารสมาชิกอย่างเท่าเทียมกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สาระสำคัญมากเพราะเราต้องการให้ลีกของเรามีมาตรฐานการมาของเราเนี่ย
เข้ามาเพื่อเพื่อรักษามาตรฐานนั้น
แต่การจัดสรรโควต้าดังกล่าวนะครับ
ตัวสมาคมเองเนี่ยต้องปฏิบัติตามข้อบังคับและมติของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียด้วยนะครับ
เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับเราพบว่า สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ยวางหลักเกณฑ์ในการจัดสรรโควต้าไว้อย่างชัดเจนมาก
และมีหลักเกณฑ์ที่ประกันความเป็นธรรมให้กับสโมสรฟุตบอลด้วยเนี่ย
เราจึงมองว่าการที่มีการที่สภากรรมการมีมติออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนขัดนะครับกับหลักเกณฑ์ในการให้ความเป็นธรรมในการจัดสรรโควต้าอย่างชัดเจน
จากนั้นตัวแทนของทั้งสองทีมนะครับได้เดินทางไปยื่นหนังสืออุทธรณ์ต่อดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับ
จัดการเป็นอำนาจของสมาคมกีฬาฟุตบอลแต่เมื่อมีปัญหาจะจัดตั้งคณะกรรมการดูแลเรื่องนี้โดยเร็วนะครับ
มีการเรียกตรวจสอบเอกสารแล้วก็พยานบุคคลทั้งสองฝ่าย
จะได้รับความเป็นธรรมจากนั้นก็จะรีบสรุปเรื่องนี้โดยเร็วนะครับ
นอกจากนี้นะครับนอกนอกจากนี้นะครับดรก้องศักดิ์ยอดมณี
ก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงแผนการจัดฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ นะครับ
หลังจากที่ชาติสมาชิกอาเซียนมีการตกลงกันนะครับเสนอตัว
เพื่อรับหน้าที่ดังกล่าวว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่จะเตรียมเรื่องของสถานที่จัดแข่งขันนะครับ
แล้วก็มีโครงการปรับปรุงสนามอยู่แล้วนะครับ
อย่างราชมังคลากีฬาสถานจะขยายให้ได้เกือบ หกหมื่น ที่นั่งนะครับ
อีกหนึ่งโครงการก็คือจะสร้างสนามกีฬาแห่งชาติ
อีกหนึ่งแห่งนะครับที่จังหวัดชลบุรีซึ่งจะต้องสามารถจัดพิธีเปิดปิดได้
ฉะนั้นต้องมีความจุสนามประมาณ แปดหมื่น ที่นั่งครับ
ให้สบายใจได้ว่าแผนการต่างๆเนี่ยทั้งในเรื่องสนามนะครับ
ในเรื่องของความร่วมมือกับประเทศเจ้าภาพร่วมกันเนี่ย
เราทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ต้องขอบคุณกรมพละศึกษานะครับท่านอธิบดีวิวัฒน์นะครับ
ที่ท่านได้เป็นแกนหลักในการทำงานเรื่องนี้

นอกจากในส่วนของการกีฬาที่จะทำเรื่องสนามแล้ว
กรมพละเองก็เตรียมพื้นที่เตรียมเสนองบประมาณต่างๆนะครับ

แล้วก็การใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่ใช้เฉพาะเรื่องของ World Cup เท่านั้นนะครับ
เรามีมหากรรมกีฬาต่างที่เราจำเป็น
ที่จะต้องใช้สนามมาตรฐานหลายรายการ
เอาละครับมาติดตาม